เพราะเราเตรียมทุกอย่างไว้เป็นอย่างดีนะครับ

เราไม่ได้ทำผิดเราไม่ทำผิด ผมต้องการคนที่แบบชัวร์ๆที่ผมติดต่อได้ไม่ใช่คำพูดลอยๆ

ได้เกิดความโกลหนขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ
โดยมีประชาชนกว่า สองพัน คน รวมตัวกันเพราะมีปัญหาอะไรบางอย่าง
เมื่อไปตรวจสอบจึงได้รู้ว่าพวกเขาถูกลอยแพร่
จากความหวังที่จะได้ลัดฟ้าไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
ทุกคนล้วนเป็นสมาชิกบริษัทขายตรงอาหารเสริมบริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งผู้บริหารบริษัทแห่งนี้คือ สินแสโชกุล หรือนางสาวประสิทธิ์ อรินชลาพิษ ผมบอกเลยว่าใครที่ได้ไปถึงที่โอ
ที่ผ่านมามีการโฆษณาว่า หากสมัครสมาชิกด้วยเงิน เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท
ก็จะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายน สองพัน

นางสาวพระสิทธิ์พบโปรไฟล์ไม่ธรรมดา

ถูกจับมาแล้วหกคดีมีสามหมายจับ
ทุกคดีล้วนเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทอง
มิหนำซ้ำยังเคยเปลี่ยนชื่อนามสกุลมาแล้วนับสิบครั้ง
และยังเปลี่ยนชื่อบริษัทมาแล้วเจ็ดครั้ง
โอซาก้ารอบก่อนก็ห้าร้อยบาทพาไปไหม
ไปคำว่า ห้าร้อย บาทคือการเป็นสมาชิก
สินแสโชกุลเคยอ้างตัวว่าเป็นหมอดู
ไปดูหมอให้เศรษฐีฮ่องกงรายหนึ่งที่กำลังจะล้มละลาย
และมีการปรับฮวงจุ้ยให้จนสำเร็จ
ส่วนวิธีการที่ใช้หลอกลวงคนนั้นจะพยายามปั้นโปรไฟล์ให้สวยหรู
จากนั้นอัดคลิปตัวเองลงสื่อว่าได้ไปเที่ยวที่เช่าเครื่องบินเจ็ตไปที่ต่างๆ
หรือพาไปเที่ยวญี่ปุ่นฮ่องกงโดยจะล่อลวงให้คนมาสมัครซื้อของ
แต่กลับไม่มีบัตรสมาชิกอะไรให้เลย
ตรงนี้เองที่ดูไม่ชอบมาพากล
หลังเกิดเรื่องที่สนามบินทำให้มีผู้เสียหายแห่ไปแจ้งความเอาผิด
ษัทขายตรงดังกล่าว รวมไปถึงเอาผิดสินแสโชกุล
แค่วันเดียวตำรวจกองปราบก็ร่วมกับตำรวจท้องที่จังหวัดระนอง
ตามจับสินแสโชกุลได้พร้อมกับพวกและคนสนิท
เราทำบริษัทที่เราขายสินค้าออนไลน์
แต่ว่าเรามีจัดโปรโมชั่นมาหลายโปรโมชั่น
ซึ่งโปรโมชั่นหนึ่งในโปรโมชั่นที่ทำให้คนเกิดความสนใจก็คือการพาคนไปเที่ยว
แต่พอมารอบนี้เนี่ยคืออย่างหนึ่งเลยเนี่ย
ผมต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่เคยมีการโปรโมทในเรื่องของการขายทริปทัวร์
หรือว่าโปรโมทในเรื่องของว่าเข้ามาซื้อทัวร์ถูกๆ ฟรีๆ
คือผมจะบอกตลอดว่าเราขายสินค้า
และคุณต้องเข้ามาซื้อสินค้าตามคุณสมบัติของเรา เราจะพาไปเที่ยว
ผู้เสียหาย ห้าร้อย กว่าคนที่มาร้องกองปราบเนี่ยเงินทั้งหมดอยู่กับตัวคุณไหม ไม่อยู่ครับ สิบสี่ เมษายน สองพัน

สินแสโชกุลให้การรับสารภาพ
โดยให้ลงทุนสมัครค่าสมาชิก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท แบ่งเป็นสมาชิก สอง บริษัท
แต่หากอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ต้องอัปเกรดต้องจ่ายเพิ่มอีกกว่า แปดพัน บาท
หากหาสมาชิกเพิ่มได้จะให้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท
โดยทรัพย์สินที่ได้ส่วนหนึ่งได้พาไปเที่ยวจริง
อีกส่วนเอาไปซื้อรถหรูสี่คัน คอนโดราคากว่า สอง ล้าน
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ กองปราบนำกำลังเข้าตรวจสอบบริษัทของสินแสโชกุน
พร้อมอายัดทรัพย์สินเกือบ สิบห้า ล้าน โดยแบ่งเป็นเงินสดกว่า สามล้านสองแสนบาท
ที่เหลือเป็นรถหรูและทรัพย์สินมีค่าอื่นๆ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้อัยการ
มีความเห็นสั่งฟ้องสินแสโชกุลกับพวกในหลายข้อหา
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อายการมีความเห็นสั่งฟ้อง
ดำเนินคดีกับบริษัทของนางสาวพระสิทธิ์หรือสินแสโชกุล
รวมถึงกรรมการบริษัทฐานความผิดช่อกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และซ่องโจร

สารพิพากษาสั่งปรับจำเลยที่หนึ่งคือ
บริษัทของสินแสโชกุลเป็นเงิน สี่ร้อยสามสิบห้าล้านห้าแสนสองหมื่นบาท
สั่งให้ริบสินค้าของกลาง
นอกจากนี้ยังได้สั่งลงโทษจำคุก สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ปี
จำเลยที่สองคือสินแสโชกุล
จำเลยที่ห้า เลขานุการ
และจำเลยที่ แปด ผู้ดูแลด้านการเงิน จากความผิด แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กระทง
แต่ตามกฎหมายให้ลงโทษได้สูงสุด ยี่สิบ ปี
อย่างไรก็ตามคดีนี้ถือว่ายังไม่สิ้นสุด
เพราะมีจำเลยบางคนยังต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์